เอามาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
บ้านนี้เนี่ยโอ้โหมีเรื่องคาราคาซังมีเรื่องแบบทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย
แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายคนกังวลว่ามีแต่ปัญหาแบบนี้แล้วใครจะมาจ้างงานพี่เสกนะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่ามีคนจ้างเยอะด้วยนะคะงานแล้วก็สุขภาพพิเศษ
ตอนนี้ค่ะต้องไปถามใครถามภรรยาคนปัจจุบันเขาดีกว่าคุณอีฟนั่นเองค่ะ
ตอบได้ดีแบบไม่มีกั๊กเลยล่าสุดเนี่ยให้ข้อมูลมากับบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ข้อความไลน์ค่ะยืนยันว่ากระแสตอบรับจากเจ้าภาพทุกท่านเนี่ยยังติดต่อมา
ขอจ้างพี่เสกไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ดีมากไม่ได้มีใครแคนเซิลนะจ๊ะ
บางงานเนี่ยเห็นบอกขอจองคิวไว้ตั้งแต่พี่เสกออกจากโรงพยาบาลใหม่เลยยัง confirm ว่าไม่ cancel นะคะ
ส่วนงานคอนเสิร์ตแรกของปีนี้จัดที่วันที่ ยี่สิบหก นี้จองไว้ตั้งแต่พี่เสกเนี่ยรักษาตัวอยู่ด้วยซ้ำที่บ้านรหัสน้ำนั่นเอง
ส่วนแฟนที่ถามถ่ายกันมาเรื่องสุขภาพว่าเฮียพร้อมแล้วเหรอเฮียพร้อมขึ้นเวทีแล้วเหรอ
บอกได้เลยว่าไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้อาการดีขึ้นเรื่อยนะคะแล้วก็เชื่อว่าถ้าพี่เสกเนี่ยได้ออกไปเล่นคอนเสิร์ตนะ
ได้ทำอะไรที่ตัวเขารักเหมือนเมื่อก่อนนะจะทำให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นแล้วก็หายดีเกินร้อยด้วยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคำคอรหาที่มันคาใจอีฟบอกว่าไม่ทำการไม่ทำงานนะฮะมาอยู่กับพี่เสกเนี่ยเอาจริงๆเป็นสาวชาวเกาะว่างั้นนะ ค่ะคุณ
เกาะหวังเงินบอกเลยว่าคิดผิดค่ะเจ้าตัวยืนยันว่าแม้จะไม่ได้ทำงานของตัวเองแต่ที่อยู่กับเสก
ส่วนตอนนี้เนี่ยทำเสื้อโลโซขายผลตอบรับก็ดีมากคือคำมาค้าขึ้นไว้งั้นเถอะ
ตอนนี้เห็นว่าเริ่มมาช่วยดูแลเรื่องคิวให้ด้วย
คืออย่างที่บอกไปเป็นผู้จัดการเป็นเลขา
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเป็นคนขับรถให้เธอด้วย
นั่นแหละเออก็ขยันนะนั่งแพ็คคงแพ็คของ
เช็คสตรงสต๊อกนะคะไม่ใช่ไม่ทำงานนะจ๊